จันทบุรีมีข่าวว่าเขาเรียกว่าอะไรคริแตกอะ จูดจูดท้องเสียยกจังหวัดเลยนะฮะ
สสจที่จันทบุรีต้องออกมาชี้แจงฮะเมื่อวานงงจริงๆ
งงเพราะว่ามีการโพสต์ไปและเพจดังเพจใหญ่ร่วมโพสต์กับเขาด้วยครับ
เกิดอาการปวดท้องท้องมวลท้องเสียยกจังหวั
แทบจะไม่พออยู่แล้วปิดปลิวเหมือนใบไม้ร่วงฮะ

สสจหรือสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี

รับว่าอาหารเป็นพิษจริงแต่ไม่ได้เป็นพิษกันทั้งจังหวัด
มีแค่บางส่วนบางพื้นที่เท่านั้นที่มีอาการจู๊ด
ถือว่าเป็นปกติในช่วงเปลี่ยนฤดูหรือในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นนักท่องเที่ยวเยอะอาหารการกินอาจจะทำสุกบ้างไม่สุกบ้าง
ประมาณนี้นะหรือไม่สะอาดบ้างหรือจะมีเรื่องของเชื้อต่างเกิดขึ้นได้บ้าง
แต่ไม่ถึงขั้นมีอาการท้องเสียจู๊ดกันยกจังหวัด
อย่างที่มีการโพสต์ไว้ในโซเชียลมีเดียแต่ประการใดจันทบุรีชี้แจงครับ ค่ะ